จำเรื่องราวของมนุษย์ป้ารักแร้เหนียวได้ไหมคุณนะหนีบเงินทอนเวลาไปซื้อของเนี่ย
เงินทอนมาแล้วหนีบเข้ารักแร้แล้วบอกยังไม่ได้เงินทอนเลย
ขอเงินทอนหน่อย จำได้ใช่ไหมฮะ โอ้โหจำได้
อารวาสอีกแล้ว ไปก่อเหตุอีกแล้วคุณผู้ชมไปดูคลิปใหม่กันนะครับ มาอีกแล้ว
ครับใส่ไปเรียบร้อย
ลักษณะพฤติกรรมเดียวกันกับมนุษย์ป้าคนก่อนแต่น่าจะคนละคนนะ
เพราะอันนั้นเขาจะแต่งแบบใส่หมวกแล้วก็เป็นคุณป้าเห็นชัดเจนเลยว่าเป็นผู้สูงอายุหน่อย นะฮะ
แต่นี่มาลักษณะเดียวกันครับเนียนสุดเลยนะฮะมิจฉาชีพสาวผมทองนะครับ
โจรรักแร้เหนียวจอมหนีบเงินทองออกอารวาสฮะ
คราวนี้ไปก่อเหตุที่ร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งย่านบางขุนนลในคลิปนะครับ
จะเห็นถึงความมือไวของสาวรักแร้เหนียวคนนี้หยิบเงินทอนแบงค์ห้าร้อย
เหน็บไว้ใต้รักแร้อย่างรวดเร็วและหันไปบอกพนักงานสะดวกซื้อบอกว่า
เออทอนเงินผิดนะ ยังขาดไป ห้าร้อย บาทตอนนั้นทางพนักงานก็จำได้ว่าทอนเงินครบไปหมดแล้วค่ะ
แต่ว่าทางสาวรักแร้เหนียวใช้จิตวิทยาด้วยการชี้มือไปที่กล้องวงจรปิดแล้วพูดว่า
นี่อยู่หน้ากล้องแท้นะยังกล้าโกหกอีกเหรอและยังทอนผิดอีกเหรอ
คือตำหนิพนักงานไว้แบบนี้นะครับแล้วก็เหมือนจะบอกทำนองที่ว่า
เราเนี่ยเป็นลูกค้าเราไม่โกงหรอกกล้องจับภาพอยู่แต่พนักงานนี่แหละทอนเงินไม่ครบนะฮะ
แต่ว่าภาพในกล้องมันก็เป็นหลักฐานชัดเจนนะ ใช่ใช่แต่เวลาเขาพูดแบบนี้
พนักงานที่อยู่ข้างหน้านี่คือถึงขั้นเสียศูนย์ไปเหมือนกันนะหรือฉันยังไม่ได้ทอนจริงเหรอเนี่ย
แต่พอพนักงานมาดูกล้องแล้วแหมช่างกล้าพูดนะนะฮะใครทำผิดน่าจะรู้อยู่แก่ใจนะฮะ
เหตุการณ์นี้ในคลิปเกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมานี้เองนะครับ
อีกแล้วพฤติกรรมแบบนี้หากินกันง่ายๆนะฮะพวกพนักงานแบบเราก็แย่สิครับ
หัวเราะนิดหน่อยห้าร้อยเนี่ย หนีบรักแร้เข้าไปแล้ว ป้าคนนี้ดูคุ้นๆไหม
เขาก็มาแชร์กันว่าเอ๊ะใช่กับคนที่เคยอารวาสหรือคนเดิมที่มีการแชร์ในโลกโซเชียลหรือเปล่านะฮะ
ปรากฏว่ามีคนเข้าไปคอมเมนต์ในข้อมูลให้ข้อมูลบอกว่า ก่อนที่สาวรักแร้เหนียว
คนนี้จะมาก่อเหตุที่ร้านสะดวกซื้อแห่งนี้
ได้ไปก่อเหตุที่ร้านสะดวกซื้อย่านชัยพฤกษ์มาแล้วสองสาขาคุณ
ทำพฤติกรรมแบบนี้เหมือนกันเด๊ะเลย
ได้เงินไปนะฮะห้าร้อยบาทนะครับแล้วก็หนีบรักแร้ไว้
สรุปนี้คุณอันนี้คลิปเก่า
คราวก่อนใส่หมวกเราก็นึกว่าเป็นมนุษย์ป้าสูงอายุกว่านี้
ก็ยังไม่แก่มากนี่ ใช่ไหม

แล้วมันจะมีที่ร้านชาอีกคุณที่เขาแชร์กันในโลกโซเชียลมีเดีย
แต่ว่าพฤติกรรมเอาง่ายพฤติกรรมเหมือนกันเลย
ครับแต่แต่งตัวมาไม่เหมือนกัน
คือเนี่ยได้ตังค์ทอนแล้วก็อ้างแบบนี้
คราวนี้ติดกิ๊บฮะไม่ใส่หมวกฮะ
อันนี้เปิดเผยใบหน้าหน่อยหนึ่งนะฮะครึ่งหน้านะฮะ
แต่ก็เป็นหลักฐานนะครับเพราะว่าเขาจะมีการไปแจ้งความนะฮะ
เพราะว่าถ้าเป็นคนเดียวกันคือก่อเหตุมาแล้วหลายครั้ง